เอาพาคุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าของเหตุการณ์นี้ค่ะ
กรณีที่กาดที่เฝ้าผับชื่อดังที่จังหวัดภูเก็ตไปยิง
ผู้ชายคนหนึ่งซึ่งก็เป็นลูกค้านะคะเสียชีวิตแล้วเขาก็รอมอบตัวโดยบอกว่าเขาป้องกันตัวเนี่ยนะคะ
ก็ตอนนี้ตำรวจก็นำตัวมาสอบสวนค่ะนี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้ตอนตีห้าคุณผู้ชม
ตำรวจสภเมืองภูเก็ตก็รับแจ้งเหตุว่ามีการทะเลาะวิวาทกันมีทั้งยิงมีทั้งฟันมีคนบาดเจ็บมีคนเสียชีวิตด้วย
ที่ลานจอดรถของผับชื่อดังตรงข้ามด่านศุลกากรจังหวัดภูเก็ตค่ะ ตอนที่ไปถึงเนี่ยพบร่างของนางไตรเตวิทจินดาไมกุลค่ะ
ถูกยิงด้วยปืนเก้ามิลลิเมตรกระสุนพุ่งเจาะที่หน้าอกแล้วเนี่ยค่ะ
ตำรวจเนี่ยต้องเข้าไปนะคะช่วยเหลือพยาบาลปั๊มหัวใจนะคะ
แต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
ตรงจุดเกิดเหตุพบมีดดาบยาวห้าสิบเซนติเมตรตกอยู่เล่มหนึ่งนะคะ

อยู่หนึ่งหัวก็เก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
มือปืนนายชัยวัฒน์หรือนายออสชูวงอายุสามสิบห้าปีเป็นกาด

ยืนรอมอบตัวพร้อมด้วยปืนกล็อกเก้ามิลลิเมตร
ตำรวจคุมตัวไปสอบปากคำที่สพเมืองภูเก็ตนะคะ

มีทั้งปืนมีทั้งมีดนะคะ
ก็ปรากฏว่าจากการสอบสวนเนี่ย
นายสรายุทธ์ซึ่งเป็นเพื่อนที่ไปเที่ยวด้วยกันกับผู้ตายนะคะ
บอกว่าพอร้านปิดเนี่ยในไตรเตวิทผู้ตายกับเขาเนี่ย

มีสาวนั่งดริ้งสามสี่คนเดินออกมาด้วย
ช่วงนั้นในไตรเตวิทเกิดนึกสนุกท้าทาย
ให้สาวกลุ่มนั้นจับอวัยวะเพศตนเอง
เขาก็เลยโมโหโมโหด้วยอายด้วยเมาด้วย

นายชัยวัดซึ่งเป็นกาดยืนอยู่แถวนั้นเห็นเหตุการณ์

จนกระทั่งเกิดการชุลมุนขึ้น
แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นมาค่ะ
เนื้อผมก็บางทีไม่นิดนะแต่มีผู้ชายออกปืนมายิงมีก็ครับเห็นว่าเดี๋ยวมีดเข้าไป แต่แกจะไปคู่เฉยๆกับว่าอย่าให้มาทำลายร่างกายน้องผมเลยปลาผมเลยเป็น แกไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปฟันเล่วันนี้ เรื่องนี้นะคะพันตำรวจเอกสราวุธชูประสิทธิ์ผู้กำกับสภ.เมืองภูเก็ตบอกว่าต้นเหตุมาจากการทะเลาะวิวาท

กับนายสรายุทธแล้วก็สาวนั่งริ้งมีการทำร้ายร่างกายหญิงสาวเกิดขึ้นแล้วกาดของร้านเนี่ยเข้ามาห้ามก็เลยเดินฝ่ายของผู้เสียชีวิตเอาอาวุธมีดดาบไปฟันทำให้ได้รับบาดเจ็บนายชัยวัฒน์ยิงสวนไปหนึ่งนัดถูกนายไตรเตวิทเสียชีวิต
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าคนตายไว้ก่อน
แล้วก็ยืนยันบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ
ตอนนี้ก็ขยายผลอยู่ค่ะ